คุณผู้ชมค่ะโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่ค่ะ
เขาเครียดจากปัญหาพิษเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยนะคะ
ทำให้รายรับไม่พอกับรายจ่ายสิ่งที่เขาทำคือ
ไปนั่งตรงริมสะพานพระนั่งเกล้าค่ะแล้วจะโงกหน้าลงไป
จะไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ปรากฏว่าพลาดพลัดตกลงไปนะคะ
ต้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายกู้ภัยไปช่วย
ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ เจอแล้วครับเจอแล้ว
ลอยคออยู่บริเวณต่อหม้อครับ
นำขึ้นเรือได้สำเร็จแล้วครับ พลเมืองดีได้นำเรือ
มาช่วยเรียบร้อยนะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านนำเรือนะคะเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้แหละ
ที่เกิดพลาดท่าพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระนั่งเกล้า
จังหวัดนนทบุรีตอนนี้อัปเดตแบบนี้ค่ะเจ้าตัวปลอดภัยนะคะ
ปลอดภัยค่ะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณธนทรภูลประเสริฐ
เป็นอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงจังหวัดนนทบุรีเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดสักประมาณสี่ทุ่มของวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เขาเองได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่ามีคนตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเห็นผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
ลอยคอรอคอยความช่วยเหลือไปกอดต่อหม้อสะพานอยู่
ระหว่างที่เตรียมเรือเพื่อลงไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะโชคดีที่มีเรือของชาวบ้านแล่นผ่านมาพอดี
ชาวบ้านเขาเลยช่วยผู้ชายคนนั้นไว้ได้ทันแล้วรอดตายอย่างบุดหวิด
แล้วตอนนี้น้ำเชี่ยวด้วยนะคะ มาถึงก็เจอคนเกาะอยู่กลางตอม่อ
กลางแม่น้ำเลยครับเกาะแน่นเลยอะถ้าปล่อยหลุดไปก็คือตายอะแหละ
ตอนนี้เขาพอพอเอาขึ้นเรือมาก็มานั่งสัมภาษณ์กันอยู่พักนึงว่ามีเรื่องอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าทะเลาะกับที่บ้านมา
แล้วก็มายืนอยู่กลางสะพานไม่ได้ตั้งใจโดดเอาแค่เฉง้อมาดูแล้วก็ลื่น
ตีรังกาหล่นลงมา ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดใช่
แค่จะชะโงกหน้าลงไปดูกระแสน้ำแล้วพลาดตกลงไปค่ะทีนี้คนที่ไปประสบเหตุเนี่ย
เมื่อกี้มูลนิธิอาสามูลนิธิบอกแล้วใช่ไหมคะว่าทะเลาะกับที่บ้านอันนั้นสาเหตุหนึ่งค่ะ
อีกสาเหตุหนึ่งเขาบอกว่ารู้สึกเครียดเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
เจ้าตัวเนี่ยมีอาชีพขับรถแท็กซี่แต่เนื่องจากว่าพิษเศรษฐกิจและโควิดมันประกอบกัน
ก็เลยทำให้ขาดรายได้รายรับไม่พอกับรายจ่าย
วันเกิดเหตุตัดสินใจเดินเท้าออกจากบ้านที่ตำบลท่าอิดมาที่สะพานพระนั่งเกล้า
ระยะทางจากบ้านมาสะพานเนี่ยสักประมาณสามกิโลเมตรเดินเท้านะแล้วก็เดินขึ้นไป
ขึ้นไปเล่นตรงขอบสะพานจากนั้นปีนราวสะพานเพื่อจะชะโงกหน้า
แล้วก้มดูผิวน้ำให้สบายอกสบายใจแต่จังหวะนั้นแหละค่ะ
ลื่นหัวดิ่งตกลงไปด้านล่างกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวกรากด้วยนะคะ
คนที่ตกปลาเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ทันค่ะ
เบื่อเลย กำลังเซ็งๆ แต่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่า มันจะไปตกอยู่ตรงนั้นตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในช่องอะ ผมก็ตะเกียกตะกายจะขึ้นจากช่องอะขึ้นมาต่อหม้อ แล้วเสร็จแล้วมันขึ้นไม่ได้สักทีผมก็ทำไงดีวะพอดีหันไป เห็นว่ามีคนอะ อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามผมก็ตะโกนให้ช่วย อืมทีนี้เราถามต่อว่าต่อไปจะไปอีกไหมกล้าไปอีกไหมสะพานพระนั่งเกล้า
แล้วก็เป็นสะพานที่ใกล้บ้านด้วยเขาบอกว่าคงทำใจอีกสักพัก
ก็ไม่กล้าขึ้นไปแล้วกลัว ภาวะไปแล้วนะคะ ครับ อืม
สิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
มันถูกเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับ ใช่ครับ ค่ะ